นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะจริงแล้ว
นนทบุรีแถวเมืองทองก็ไม่ไกลมากไปเที่ยวเสร็จปุ๊บไปมีเรื่องกับเจ้าถิ่นค่ะโดนรุมกระทืบ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดตั้งแต่สิบกุมภากลับมาที่บ้านมานอนอยู่ในบ้านคุณคะร่างกายเนี่ยมันบอบ
ช้ำมากเพราะโทษนะไม่รู้ว่าโดนกี่บาทาค่ะ
กระทืบเข้าไปช้ำเลือดช้ำหนอง
สุดท้ายเธอเสียชีวิตเสียชีวิตภายในบ้านเลยนะคะ
ตำรวจก็ต้องลงพื้นที่แบบนี้ค่ะ
นำศพของเธอออกไปจากบ้าน
กู้ภัยก็ต้องช่วยกันแล้วดูสิญาติพี่น้องร้องไห้แบบนี้
เป็นใครใครก็ยากที่จะทำใจนะคะ
แล้วอายุสิบแปดปีเองคุณสุภัสรา ผู้ตายชื่อว่านายวีรพลชุ่มชื่น
หรือว่าต้นหอมอายุสิบแปดปีเป็นสาวประเภทสองนะคะ
คือคุณต้นหอมนอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องนอน
ในบ้านทาวน์ฮาวส์ของหมู่บ้านพนาสนเก้าตำบลบ้านฉาง
อำเภอเมืองปฐุมธานี ตำรวจกู้ภัยไปตรวจสอบร่างกาย
ก่อนที่จะนำศพออกมาแบบนี้นะคะปรากฏว่าร่างกายมีร่องรอยเขียวช้ำ
มีเลือดออกปากออกจมูกแล้วเลือดออกที่รูทวารด้วย
คราบเลือดเนี่ยเปลือเปื้อนนะคะตำรวจคาดว่า ผู้ตายเนี่ย
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง
นับจากที่ตอนที่ตำรวจไปเจอนะคะ เราสอบถามคุณยายของผู้ตาย
ชื่อว่าคุณพกาพันธ์คุณยายเนี่ยเล่าบอกว่าผู้ตายกำลัง
นิสัยเป็นผู้หญิงอะค่ะ ก่อนเกิดเหตุผู้ตายออกไปเที่ยวกับ
เพื่อนตามปกติแล้วก็กลับมาหลังเที่ยงคืนช่วงเช้ายายเนี่ยไปเคาะเรียก
ห้องนอนเพื่อจะปลุกไปปลุกให้ไปโรงเรียนแต่พบว่าประตูเนี่ย
มันล็อกแล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับตอนนั้นยายไม่ได้เอกใจอะไร
แล้วไม่กล้าเรียกต่อเพราะเกรงว่าหลานคงจะง่วงแล้วคงหลับ
กระทั่งเวลาผ่านไปจนบ่ายสามโมงกว่าเอ้า ทำไมหลานยังไม่ออกมา
สักทีนะมันเริ่มผิดปกติแล้วคราวนี้ค่ะคุณยายเนี่ยนะเล่าให้
เราฟังเนี่ยค่ะยายก็เลยเดินไปดูอีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าไป
ครั้งนี้ประตูมันไม่ได้ถูกล็อกประตูมันเปิดแง้มอยู่ก็เลย
เข้าไปเรียกดันประตูเข้าไปพบว่าหลานเนี่ยนอนหงายอยู่ค่ะ นอนหงายอยู่
บนเตียงนอนท่อนล่างของหลานเปลือยมีเลือดออกที่ก้นมีเลือด
ออกทางปากยายยายก็เลยรีบโทรศัพท์บอกว่าลูกชายเนี่ยมาดูหน่อย ที
นี้คุณค่ะไปถามอีกหนึ่งคนเป็นญาติสนิทของผู้ตายเล่าบอก
ว่าเนี่ยน่าสนใจ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่าน
มาผู้ตายพร้อมกับเพื่อนไปเที่ยวผับแถวตลาดมะลิย่านเมือง
ทองธานีจังหวัดนนทบุรีคืออยู่ปทุมแต่ไปเที่ยวนนท์ แล้ว
ไปมีเรื่องถูกกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นทั้งชายจริงหญิงแท้ค่ะ
สักประมาณยี่สิบคนได้ยี่สิบคูณสอง สี่สิบบาทารุมกระทืบรุมทำร้ายจน
ผู้ตายเนี่ยสลบร่างกายบอบช้ำสุดท้ายพาไปแจ้งความไว้ที่
สพปากเกร็ดแต่คดีไม่คืบจนกระทั่งน้องต้นหอมกระอักเลือด
เสียชีวิตในที่สุด ทีนี้ผู้กำกับสภเมืองปฐุมธานีนะคะ
บอกว่าตอนนี้คือยังไม่สามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตได้
ว่าจริงแล้วเนี่ยสาเหตุชีวิตสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจาก
อะไรกันแน่เดี๋ยวต้องรอผลการผ่าชนะสูตรพลิกศพส่วนเรื่อง
มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดในท้องที่สภ.ปากเกร็ดนนทบุรี
ตอนนี้ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีประสานไปที่ท้องที่เกิดเหตุแล้ว
เชื่อว่าตำรวจในพื้นที่ พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานตำรวจ
บอกว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนั่นแหละมีความ
คืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานเพิ่มเติมนะคะถือว่าเป็นเหตุอุกอาจ
ที่เกิดขึ้นนะ ค่ะไปทำเขาเนาะตั้งยี่สิบกว่าคนเนี่ยไปรุมคน